มรสุมมาแล้วก็มี ฝนตกนะ โดยเฉพาะตามภูเขาต่างๆทางภาคเหนือพอฝนตกมาบางทีเนี่ยจุดที่ดินมันไม่ได้มีต้นไม้ปลูกเอาไว้ยึดดินเอาไว้เนี่ยมันอุ้มดินอุ้มน้ำไม่ไหวสุดท้ายมันก็สไลด์ลงมาอย่างที่เห็นที่จังหวัดน่านนะครับแล้วก็ภาพนี้เจ้าหน้าที่เขาสามารถจับภาพเอาไว้ได้พอดิบพอดีครับอืมค่ะ ค่ะ
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้โหโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โห สัญจรไม่ได้แล้วครับตอนนี้

คือโชคดีนะที่ดินมันหยุดอยู่แค่ตรงนั้นแล้วก็ปริมาณเท่านั้น
ถ้ามากกว่านี้รถของเจ้าหน้าที่เองนั่นแหละ
เป็นรถกระบาดที่จอดอยู่เองรวมทั้งคนถ่ายเองอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะครับ
ปิดกั้นถนนครับบริเวณหน้าทางเข้าที่ทำการอุทยานก็อยู่ที่อุทยานพอดีครับ
ที่น่านครับตอนเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เอง

อันนี้จะเห็นชัดกว่าคือรถสัญจรไม่ได้

คือคุณอัศดายุทธ์อินปานะฮะ
ก็สามารถเป็นคนบันทึกภาพเมื่อสักครู่นี้เอาไว้ได้
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นตนเองออกมายืนอยู่หน้าอุทยานเพราะว่าอะไร
ที่ออกมาแล้วเอามือถือขึ้นมาถ่ายเพราะมันมีเสียงเหมือนมีไม้ลั่นไม้หัก
มันดังเปี้ยอะไรอย่างนี้ก็เลยสงสัยด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ก็เลยออกไปดูสักพักหนึ่งมีเสียงดินค่อยแบบ
นึกถึงภาพเวลาดินมันสไลด์ในในป่านะมันจะมีเสียงอะเสียงต้นไม้เสียงป่าเสียงอะไรอย่างเงี้ย
นะป่ามันลั่นดินมันลั่นแล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวสไลด์ลงมา
เขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมารอบันทึกภาพเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายไว้ได้พอดีพอดี
หลังเกิดเหตุก็เลยไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะก็คือแขวงการทาง
นำรถเครื่องจักรต่างมาเอาดินออกมาเปิดเส้นทางออก
เพื่อให้รถนั้นสามารถที่จะเบี่ยงซ้ายแล้วก็สัญจรผ่านไปได้
ระหว่างที่รอให้ฝนหยุดตกแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่อีกทีหนึ่งต่อไปนะครับ
อันนี้ที่น่านไปที่ตำบลบ่อเกลือใต้อยู่ที่น่านเหมือนกัน
ก็เกิดเหตุดินสไลด์ลงมาแต่อันนี้เข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งเลย
นี่นะฮะตอนตีสามที่ผ่านมานะฮะแล้วทีนี้ตีสามน้องชมพู่คนก็หลับอยู่
ตกใจหนีตายกันไม่คิดชีวิตเลยนะครับทางด้านของลูกสาวเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณพร
บอกว่าคือตอนที่เกิดเหตุคนในบ้านหลับอยู่นะฮะแล้วตอนก่อนนอนเมื่อคืนฝนมันตกหนัก
แม่เนี่ยนอนอยู่นะฮะตนเองก็นอนอยู่ที่บ้านที่หลังนี้ด้วย
ช่วงเกิดเหตุแม่บอกว่าคือตอนนั้นที่แม่แม่นอนอยู่แต่ลูกสาวเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่เนอะ
แม่เขาเล่าให้ฟังว่าจู่เนี่ยเหมือนบ้านมันแบบมีเสียงลั่นแล้วดินมันก็สไลด์เข้ามาในบ้าน
มาชนกอไผ่ก่อนคือโชคดีอย่างหนึ่งมันมีกอไผ่รับแรงดินรับดินเอาไว้
ไม่ทำให้ตัวบ้านพังเสียหายคือบ้านไม่ไหลลงไปกับดิน
โชคดีแม่ก็ปลอดภัยและเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครเป็นอะไร
นะฮะฟังเสียงผู้ประสบเหตุหน่อยนะครับ
ยังไงแล้วเนี่ยในพื้นที่น่านเองหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ที่นั่นเองก็ติดตามข่าวสารแล้วก็ระวังกันด้วย
เพราะว่าตอนนี้พื้นที่หลายพื้นที่มันเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าไปในพื้นที่การเกษตรด้วย
ที่อยู่ตามเขาตามเชิงเขาต่างแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีรายงานต่าง
รวมทั้งพื้นที่การเกษตรที่อยู่ติดตลิ่งน้ำแบบนี้
บางทีน้ำมันเอิดทนขึ้นไปก็ระวังกันด้วย
ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่แม่น้ำน่านเองบริเวณด้านหลังที่ว่าการอำเภอท่าวังผาเองเริ่มสูงขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังไม่วิกฤตไม่อันตรายแต่มันสูงน่ากลัวนะ
ชาวบ้านหลายคนเขาบอกว่าตอนนี้ต้องยกเขาเรียกว่ายกยอหาปลา
ไม่รู้มวลน้ำมันจะมามากกว่านี้ไหม
ฝากที่น่านที่ชาวบ้านเขาอยู่ระวังกันด้วยแล้วกัน
แล้วก็อีกหลากหลายจังหวัดในโซนภาคเหนือด้วยนะคะ